ดูอีกหนึ่งเรื่องช่วงนี้ปลายปีช่วงเทศกาลหลายที่หลายพื้นที่เขาก็จัดงานกันนะคะ
ที่อำนาจเจริญจัดงานประเพณีฮิต

เป็นยังไงฮะ เอ้า ตีกันยับเลยค่ะ เพื่อนๆครับ
เพื่อนๆครับ ลูกมีพ่อมีแม่กันทุกคน นะครับ

มีเรื่องกันออกไปตีหลัง หลังศาลากลางนะครับ ส่วนใครที่จะสนุกกับผมให้ยืนอยู่ตรงนี้
ใครอยากดูต่อใครอยากสนุกต่อส่งเสียงหน่อยแล้ว มันไม่มีอะไรไม่ดีเลยมันเกิดจากคนสองคนแค่นั้นเอง อันนี้เขาเรียกว่าไม่แมนไม่แมนไม่แมน นี่ค่ะกลางคอนเสิร์ตโอ้โหลงไป

ล้มพังไม่เป็นท่าแบบนี้ค่ะ
แล้วเป็นการตีกลางของวัยรุ่นสองกลุ่ม

แล้วในทุกคืนก็จะมีการแสดงของศิลปินชื่อดัง

เป็นคิวของวงเฟรมกับคุณพีเสดิร์ด

คอนเสิร์ตงานแบบนี้ค่ะครับ
ปรากฏว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นไม่ทราบถิ่นกำลังเต้นกำลังนัวเลยสิบกว่าคนไปคอมเมนต์กับอีกกลุ่มที่มีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน กลุ่มที่คนเยอะกว่า ครับ
จัดเลยไหมล่ะก็จัดเลยค่ะตะลุมบอลกันอยู่ในยี่สิบห้าสามสิบคนเนี่ยตะลุมบอลกันเข้าไป

แล้วก็คุมตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้ทั้งหมด

คำด่าก็จะไปตกที่กลุ่มคนก่อเหตุวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มอะ
คนเขาจะมาสนุกกันทำเขากร่อยกันหมดเลย

คือเมื่อวันก่อนมุกดาหารมีงานมหัศจรรย์
หน้าหนาวมุกดาหารก็ตีกันอย่างนี้นี่แหละ

เราจะได้มีอะไรที่ผ่อนคลายหรือว่าชื่นอกชื่นใจกันบ้างช่วงปีใหม่

ประชาชนเขาเดือดร้อนบรรยากาศมันเสียนะครับ